หลังจากที่หลายคนได้ฟังคำชี้แจง

ก็ดีที่บอกว่าความผิดยังไม่ชัดเจน
ที่พานางสาวยิ่งลักษณ์ไปที่สะแก้ว
หลายคนยังถกเถียงกันอยู่ว่าไม่ชัดเจนได้ยังไง

คือหลายคนยังไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วเนี่ยผิดหรือไม่ผิด

ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแล้วถ้าผิดเนี่ยจะมีโทษไหมหรืออย่างไร
วันนี้วิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ

ตำรวจกับนักกฎหมายเถียงกันคนก็งงอย่างนี้แหละครับ

ตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวรา รังสิพรามนกุล
ฝ่ายนักกฎหมายก็ไม่ธรรมดา
เป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ คุณวิรัตกัลยาศิริ
เรื่องตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
พาอดีตนายกยิ่งลักษณ์หนีนั่นแหละครับ
ป่านนี้ก็กำลังจะตั้งกรรมการกันอยู่ว่า
ตกลงจะเอายังไงฝ่ายหนึ่งบอกว่าเอ๊ะเขา
เขายังสารยังไม่ได้ตัดสินให้เป็นนักโทษ
ฉะนั้นก็ไม่ควรจะมีความผิด
ฝ่ายหนึ่งบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย
ถือว่าเป็นจำเลยตั้งแต่ปปชชี้มูลแล้ว
สารห้ามออกนอกประเทศด้วย

ขอดู ขอคลี่คลายทำความเข้าใจทีละฝ่ายก่อน
เอาฝ่ายนักกฎหมายก่อน
คุณวิรัติกรยาศิริ
คนที่ออกมาเป็นข่าวเรื่องนี้มาสองวันต่อเนื่องแล้วครับ

ครับตกลงว่ายืนยันว่า
การกระทำของตำรวจสองสามคนนี้ผิด
คือจากเนื้อข่าวนะครับ จากเนื้อข่าวก็คือ เอ่อ แปลงโฉมคือใช้หมวกใช้หมวกมีปีก
แล้วก็ใส่หน้ากากเปลี่ยนชุด เปลี่ยนรถจากเบนซ์เป็นโตโยต้าเปลี่ยนป้ายทะเบียน
แล้วก็ขับกลางคืนนะครับพาไปส่งที่จุดสิ้นสุดของประเทศไทย
แล้วก็มีรถกระบะสองตอนรับจากประเทศไทยเข้าไปประเทศเพื่อนบ้าน
โดยที่คนที่ถูกช่วยนั้นนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยนั้นเนี่ย
ก็คือคุณยิ่งรัก ซึ่งปปชชี้มูลว่าทุจริต
อายการสูงสุดฟ้องกรณีปล่อยประละเลยทุจริต
สารดีกานักการเมืองรับฟ้องนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าผิดหรือไม่
การใช้ทะเบียนปลอม ก็คือการปลอมเอกสารราชการ
ปลอมและใช้ซึ่งโทษก็หลายปี
กลางรายการเมื่อวานว่าไอ้เรื่องเนี้ยผิดแน่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยอมรับว่าประเด็นนี้ผิดแน่
อันนี้ก็ดำเนินการได้อยู่แล้ว
ประการสำคัญต่อไปก็คือกรณีมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าที่เป็นปัญหาอยู่
คอนเซ็ปต์ของ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็คือ ใครก็ตามช่วยผู้อื่น
ซึ่งเป็นผู้กระทำผิดหรือเป็นผู้ต้องหานะครับ
เพื่อไม่ให้ต้องรับโทษโดยซ่อนไว้โดยช่วยผู้นั้นประการใด
เพื่อไม่ให้เขาถูกจับเนี่ยผิดหมด
ไม่จำเป็นต้องมีหมายจับหรือไม่มี
เหตุผลคืออะไรเหตุผลก็คือว่า

ตั้งแต่ชั้นปปช อายการสั่งฟ้องนะครับ ที่ตะแบงว่าเอ่อ
เป็นการแปลความกฎหมายแบบพิษดาร
ซึ่งผลมันจะจะทำให้เกิดผลตลาด
ตรง นี้เองที่ทำให้เห็นว่า อืม
แต่ละคนก็มีความรู้ความชำนาญนะครับ แล้วก็ไปแปลความให้เกิดผลตลาดอย่าง
เนี่ยมันไม่น่าจะถูกต้อง เพราะประเทศไทยเนี่ยหนึ่งดูตัวบทก็คืออืม
หนึ่งแปดเก้า อาญา สองดูคำวินิจฉัยของศาลฎีกานะครับ
มีอยู่สองตัวมีสองฎีกาใหญ่ๆ ฎีกาแรก
มีผู้ร้ายยิงคนแล้วหนีเข้าไปบ้านนายกอ
ตำรวจก็บอกนายกอว่าเฮ้ยมีบ้านคุณมีผู้ร้ายยิงคนนะ
หลบอยู่ในบ้านคุณ เจ้าของบ้านพยายามกันไม่ให้ตำรวจเข้าไปดำเนินการ
สารดีกาบอกว่าการกระทำของเจ้าของบ้านคนนั้นผิดหนึ่งแปดเก้า
เพราะว่าเป็นการช่วยผู้ต้องหาช่วยผู้กระทำผิด
เพราะว่าคำว่าผู้กระทำผิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องสารพิพากษา
ดูตามพฤติกรรมที่เป็นจริงยิงคนสารยังไม่พิพากษา
ตำรวจยังไม่ได้จับอายการยังไม่ได้ฟ้อง
แต่ถือว่าผิดแล้วเพราะเขายิงคนอันนี้ฎีกาหนึ่ง ครับ
อีกดีการหนึ่ง ตำรวจตำรวจสั่งยึดรถ อยู่กลางถนนนะฮะ
อยู่กลางถนนแล้วก็ ดำเนินการจับกลุ่มในในกอ
ตำรวจอีกคนมาถึงก็เอานายกหนีไปเลย นะครับ อืม อืม
ยังไม่ถึงโรงพักยังไม่ถึงอายการ
ยังไม่ถึงศาลเลยศาลศาลปีปีปีสามเก้า
สี่เก้าสองสองทับสามเก้าบอกว่าไอ้ตำรวจที่พาคนที่ตำรวจอีกคนจับไว้เนี่ย
หนีไปเนี่ยผิดหนึ่งแปดเก้า ครับ นะครับ เพราะฉะนั้น
ในการแปลความกฎหมายไทยเนี่ยเขาดูคำพิพากษาฎีกาเป็นตัวตั้ง
นะครับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องการที่เข้าด้วยช่วยเหลือ
ผู้ผู้ที่กระทำผิดต้องต้องเรียนตรงๆอย่างนี้ครับ ครับ
ทีนี้ที่ที่คุณวิรัตยกมาเทียบเคียง จากสารจากดีกาทั้งทั้งสองดีกาเนี่ยนะ
ครับ เอ่อมันจะมันจะเข้ากันได้ไหมกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยทำไมตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อย่างพลตำรวจเอกศรีวราท่านบอกอย่างนี้นะที่เป็นข่าววันนี้ ครับ
อย่าลืมว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคือวันที่พาหนีเนี่ย ครับ
คุณยิ่งลักษณ์มีสถานะเป็นจำเลยเท่านั้น ในฐานะผู้รักษากฎหมาย ครับ
จะเอาอะไรไปเอาผิดกับคนเหล่านี้ในเมื่อกฎหมายไม่ได้ระบุว่าเป็นความผิด
ขอให้คนที่วิจารณ์ไปเดี๋ยวฟังนิดก่อนนะฮะ ขอให้คนที่วิจารณ์เนี่ย
นี่คงหมายถึงคุณวิรัตนั่นแหละ ไปศึกษาอ่านข้อกฎหมายให้ดี
ขอยืนยันว่าการดำเนินการกับตำรวจทั้งสามนายไม่ใช่เรื่องปาหี่
แต่เป็นการสืบสวนดำเนินการตามกฎหมายมันปาหี่กันไม่ได้หรอก
ยืนยันว่าคนอย่างผมเป็นเจ้าพนักงานในคดีนี้ ไม่เสียมวยตามที่สื่อบางสำนักวิจารณ์ผม
แต่ต้องทำตามกฎหมาย ตนเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ไม่ทำให้บ้านเมืองเสียหายแน่นอนคุณวิรัต งงไหม
ไม่งงครับ ไม่งง ก็คือว่าการที่ท่านศรีวราตีความเนี่ยนะครับ
เป็นการตีความแบบศรีถนนชัยต้องขอโทษที่พูดอย่างนี้
เพราะว่าหลักการสำคัญของมาตราหนึ่งแปดเก้านะครับ ก็คือผู้ใดช่วยผู้กระทำผิด
ผมย้ำเลยว่าผู้กระทำผิดไม่จำเป็นต้องสารพิพากษา
ไม่จำเป็นต้องอายการฟ้องอย่างคนร้ายยิงคนนะ
คนร้ายยิงคนแล้วหนีเข้าบ้านประชาชนเนี่ยเมื่อประชาชนขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่จับกุมเนี่ย
สารดีกาบอกผิดหนึ่งแปดเก้าแล้วนะครับ ครับ ของคุณยิ่งรักยิ่งหนักกว่าเพราะอะไร
เพราะว่าปปชชี้มูล อายการสูงสุดสั่งฟ้อง
สารดีการรับพิจารณาคดีนะครับเพราะฉะนั้นคนในประเทศไทยทุกคนรู้ว่า
คุณยิ่งรักถูกสารดีกานักการเมืองพิจารณาอยู่ แล้วศาลจะพิพากษาวันที่
สิบห้า พอถึงวันที่ยี่สิบสามแปลงโฉมใส่หมวกใส่หน้ากากเปลี่ยนรถเปลี่ยนทะเบียนออกไปเนี่ย
มันไม่ใช่พาไปเที่ยวศูนย์การค้าท่านท่านสุภาพ มันไม่ใช่พาไปเที่ยวชายแดนและพากลับ ทีนี้
มันพาแล้วก็ส่งต่ออีกประเทศหนึ่งเพื่อเดินเพื่อเดินทางต่อมันก็คือช่วยประการโดยประการใด
ไม่ให้คุณยิ่งรักถูก เป็นการซ่อนเล้นเพื่อไม่ให้คุณยิ่งรักต้องรับโทษนะครับ
มันมันคือหนึ่งแปดเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าสมมุติผมเทียบเคียงนะครับ
ขณะนี้มีนปชที่ตกเป็นจำเลย มีกปปสที่ตกเป็นจำเลย ครับ
มีพันธมิตรที่ตกเป็นจำเลยเรียกว่าปปชชี้มูลแล้วล่ะ อยู่ในครับผม
อยู่ในขั้นตอนที่กำลังฟ้องศาลอยู่ก็มีศาลชั้นต้นลงโทษแล้วก็มีอยู่ในขั้นอุทธรณ์ก็มีสารพัดสารพันเนี่ยนะ

ถ้าสมมุติว่าตำรวจนำคนพวกนี้ไปไหนด้วยกันก็ตามแต่เดินทางออกไปนอกประเทศด้วยกันเนี่ยมีความผิดไหม
มันดูว่าเจตนาหลบหนีหรือไม่ นะครับแล้วก็ศาลห้ามไหมคือถ้าศาลห้ามนอกออกราชอาณาจักรแล้ว แล้วก็พาออกนอกราชอาณาจักรนอกราชนี่ผิดอันนี้ผิดแน่
แต่ถ้าพาไปเที่ยวศูนย์การค้าพาไปกินข้าวเชียงใหม่เชียงแสนแล้วกลับพาไปกินข้าวโกลกแล้วกลับอันนี้ไม่ผิดมันอยู่ที่เจตนาของการกระทำ

ทีนี้คำถามที่คนอยากรู้กันมาก สามคนเนี้ยเท่าที่ดูประวัติก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณยิ่งลักษณ์มาก

คนเขาสงสัยว่าสามคนนี้รับคำสั่งจากใคร คุณวิรัตสงสัยไหม?
ผมให้ผมสงสัยตั้งแต่วันแรกผมผมบอกว่าผู้มีอำนาจในบ้านเมือง ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนได้ได้ว่าใครบ้าง ร่วม
ใครใครสั่งการใครรับคำสั่ง ดำเนินการต้องต้องชี้แจงออกมาเพราะถ้าไม่ชี้แจงออกมาเนี่ยคนจะคลางแคลงสงสัย ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองครับ

สุดท้ายวันพรุ่งนี้ คดีของคุณยิ่งลักษณ์ ศาลก็ก็อาจจะอ่านคำพิพากษา

สมมุติว่าทางที่หนึ่งยกฟ้อง ทางที่สอง ลงโทษ เข้าคุกแต่รอลงอาญาสมมุติออกมาในสองทางนี้
ทางที่สามก็มีความผิดติดคุก ถ้าสมมุติออกมาสองทางแรกยกฟ้อง ตัดสินจำคุก แต่รอลงอาญาหมายถึงว่าจำคุกน้อย
คุณยิ่งลักษณ์กลับมาได้เลยไหม?
เอ่อกลับได้กลับได้นะครับ
กลับได้ครับถ้าไม่มีความผิดก็กลับได้ครับ

สารก็ริบริบเงินประกันริบเงินประกัน ริบเงินประกันสามสิบล้าน
เรื่องเงินประกันสามสิบล้านครับ ฮะแต่ว่า
แต่ว่าที่มีหมายจับอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยก็ถือว่า
ก็ถือว่าสารพิพากษาแล้วก็จบกันจบกันไป

ครับฉะนั้นถ้าสมมุติหวยออกประตูแรกยกฟ้อง
หรือลงโทษแต่ให้รอลงอาญาสมมุตินะ

กลับได้ก็โดนโดนอายัดโดนลิฟต์เงินไปสามสิบล้าน
สารจะดูว่าสามสิบล้านยึดหมดหรือว่าคืนบางส่วน
แล้ว ที่หนีไปในช่วงหนึ่งเดือนนี้ก็ก็ไม่ถือว่าหนีอ่าฮะก็
หนีก็สารอาจจะริบหมดนะจงใจหลบหนีก็ริบหมด
ถ้ามีเหตุผลว่ามีป่วยป่วยหนักต้องรีบไปหาหมอมือดีจากต่างประเทศ
แล้วสารเชื่อสมมุติว่าสารเชื่อ ก็อาจจะลดลดหย่อนได้

ครับครับทีนี้หวนกลับมาเรื่องเรื่องตำรวจอีกทีนึง

ความผิดถ้าเอากันตามกฎหมายจริงเนี่ยสองสามคนนี้

ทำยังไงที่จะให้สังคมได้รู้ว่าเหนือกว่าสามคนนี้เป็นใครเนี่ยมีโอกาสทำได้ไหม
ก็ต้องพูดต้องพูดนะครับ อย่างที่คุณบุญทรงบอกว่ากูพูดไม่ได้นั่นแหละก็ต้องพูดออกมา

ว่าสังคมอยากรู้นะครับว่า ถ้าสามคนนี้บอก
มีบุคคลอื่นที่เหนือกว่าสามสามตำรวจนี้นะครับ
ก็ควรจะพูดความจริงให้สังคมได้รับรู้
แต่ถ้าสามคนนี้เขาบอกว่าไม่มีใครสั่งผมครับผมสงสารท่านครับ
ผมเคยทำงานกับท่านครับผม ทำของผมเองครับ
ท่านพูดได้สามสามท่านนี้พูดได้แต่ว่าสังคมคนเชื่อถือหรือเปล่าล่ะ
คนเชื่อหรือเปล่าล่ะ ถูกไหมฮะท่านสุภาพ
ครับ ครับเอาละแล้วจากนี้ไปท่านท่านวิรัตจะ

คงต้องไปกล่าวโทษนะครับคงต้องไปกล่าวโทษ
เพราะว่าหากไม่ดำเนินการ ความผิดที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ก็อาจจะโดนละเว้นโดนหนึ่งห้าเจ็ดได้นะครับ
ดำเนินการกล่าวโทษให้ดำเนินการให้ครบตามกระบวนการความผิด
ครับ คุณคุณ นะครับ เพราะตอนนี้ที่ฟังตรงกันก็คือท่านประวิตร ท่านศรีวราก็คือว่า
เอกสารราชการอันนี้เอาแน่นะครับ ซึ่งความผิดหนักกว่าหนึ่งแปดเก้านะครับ โทษ สูงกว่า ครับ ครับครับครับ คุณคุณ วิรัตจะไปกล่าวโทษเองเลยเหรอครับ
อาจจะมอบหมายให้ทีมงานไปกล่าวโทษเพราะว่าใครก็ได้ครับ
ที่ทราบเรื่องการกระทำความผิดไปกล่าวโทษได้
ได้ครับได้ครับขอบคุณนะคุณวิรัติครับ

คุณครับคุณวิรัตกัลยาศิริ ก็ตอบคำถาม
ไม่งั้นแล้วประชาชนก็งงเพราะว่าเป็นระดับผู้ใหญ่ทั้งคู่

คือฟังแล้วก็มันเข้าใจยากนะคะ
เพราะมันมีในเรื่องของการตีความข้อกฎหมายด้วย
ในคำพูดในเชิงคำพูดในเชิงแบบตกลงว่าผิดไม่ผิดยังไง
คือมันก็เป็นมุมมองสองมุมมองที่

แต่จริงมันขัดแย้งกับความรู้สึกของประชาชนเหมือนกันนะ
หน้าที่เราก็พยายามทำความจริงให้ปรากฏว่ามันคืออะไร

วันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะตอบคำถามคุณผู้ชมได้บ้างแหละค่ะ
เพราะว่าหลายคนคือเมื่อวานเนี่ยทำชูวิตตีแสกหน้าคนส่งคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากว่า
จะไม่ผิดได้ยังไงก็ในเมื่อรู้อยู่แล้ว
คือก็พูดคล้ายที่คุณวิราพูดเมื่อสักครู่นี้แหละว่า
รู้อยู่แล้วว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีคดีความติดอยู่

อันนี้ก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าผิดหรือไม่ผิด
แล้วถ้าไม่ผิดเหตุผลอะไรมันเพียงพอในการจะตอบสังคมได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องตามกันต่อด้วยครับ